ณวันนี้มีเทพที่มาสิงสถิตอยู่ในร่างของหมอปลายสักกี่องค์แล้วครับ
จริงค่อนข้างสลับกันหลายองค์ค่ะ

โอมิครอนที่บอกว่ามาใหม่เนี่ยค่ะ
อาจจะมีอีก สองถึงสาม สายพันธุ์น่าจะรอเราอยู่ในปีหน้า
พูดให้ชัดๆคือท่านโยมแนะนำให้ปิดประเทศอีกครั้งเหรอครับ?
อยากให้ปิด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ยังเป็นรัฐบาลหน้าเดิมๆอยู่ไหมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเดิมค่ะ ยังไม่เห็น มีการเลือกตั้งไหมครับ ผม

ยมทูตผ่านเธอ ใช่ เธออ้างแบบนั้น ไทยรัฐทอล์ก episode นี้ บุกบ้านหมอปลายพรายกระซิบ

ทำนายอนาคตล่วงหน้าได้ผ่านการกระซิบของยมทูต กับคำทำนายโควิด การเมือง
ใช่เธออ้างแบบนั้น

สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ

คุณใช้ชื่อนี้เป็นชื่อจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ปายมีชื่อนามสกุลของปายต่างหากค่ะ
ทุกคนเข้าใจว่าหมอปลายพลายกระซิบเป็นชื่อในบัตรประชาชน

ใช่นวราชาพินิจโลคากรค่ะ

จริงๆก็ไม่เชื่อเรื่องของศาสตร์ของการเปลี่ยนชื่อค่ะ
แต่ว่าถึงเวลาที่วันหนึ่งพลายกระซิบมาบอก

เกริ่นให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่า
วันนี้เรามาบุกบ้านหมอปลายเป็นที่แรกและอาจจะเป็นที่เดียว

วันนี้ถามตรงเลยว่า
นี่คือหมอปลายร่างทรงหมอดู
หรือว่าเป็นท่านยมมาคุยกับรายการไทยรัฐทอล์คครับ
ขอพูดว่าเป็นร่างทรงดีกว่าค่ะ

ไปเป็นร่างทรงท่านยม และเป็นร่างทรงเทพอีกหลายองค์ ซึ่งไม่เคยบอก ค่ะ
วันนี้คนที่คุยต่อหน้าพี่นะครับ คือท่านยมหรือ คือหมอปลายไม่กล้าบอก

หลายรายการเราเห็นว่า เวลาปายให้สัมภาษณ์นะครับ อืม

ไม่เหมือนปลายพรายกระซิบที่เรารู้จักเลย
คือจริงๆด้วยคนที่เห็น มายออกรายการใช่ไหมคะ ครับ
จะเห็นว่าบายแบบนั่งนิ่งๆ หรือเวลาพูดก็หลับตาดูมีอายุ
แต่จริงๆแล้วตัวตนใบของใบเนี่ยคือ

ใช่พูดไปหัวเราะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าวันนี้พี่ขอให้ท่านยมมาอยู่ในร่างหมอปลายนะตอนนี้ทำได้ไหมครับ?
จริงๆจุดธูปขอแล้วค่ะแล้วแต่ท่านว่าท่านจะพูดอะไรออกมาก็แล้วแต่ท่าน

ถือว่าได้รับเกียรติจากท่านยมอาจจะมาออกรายการให้เราเห็นเป็นครั้งแรก
อืมคงไม่ได้เห็นมานั่งอยู่ข้างๆอะนะคะ
ต้องใช้คำว่าแฝงหรือว่ามาบอกมากระซิบดีกว่าค่ะ

อยู่ข้างหลังค่ะ แต่แต่เป็นแบบเงาเงาจางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรควรพูดก็จะก็จะบอกให้พูดอะไรที่ไม่ควรพูดท่านก็จะบอกให้ไม่พูดอย่างเงี้ย

ค่ะ งั้นก่อนจะให้ทำนายเรื่องเกี่ยวกับดวงเมืองดวงโควิดแล้วก็ดวงประเทศชาตินะครับ ขอถามเรื่องส่วนตัวหน่อยเราไม่เคยเห็น ประวัติปลายในโซเชียลมีเดียสักเท่าไหร่ ตอนเด็กๆคุณ มีจิตสัมผัสอย่างนี้หรือเปล่าครับปลาย อืม อืมค่ะ คือ
เห็นผีตั้งแต่เด็กค่ะเห็นผีตั้งแต่เด็กแล้วก็แยกไม่ออก
แล้วก็กว่าจะจูนติดมาเจอคลื่นที่เจอเทพอะ
ก็อายุประมาณยี่สิบกว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเลย ยี่สิบกว่า เลย
ระหว่างนั้นคุณก็เห็นผีเห็นเป็นรูปร่างหน้าตายังไง
ก็เห็นเป็นคนปกติ เป็นเหมือนในหนังเลย

บางทีแบบเห็นนั่งอยู่เราก็เหมือนแบบเอาง่ายๆเลยค่ะฝั่งตรงข้ามบ้านไปเนี่ยคือ ถูกต้องแต่ก่อนเนี่ยไปก็ไม่เข้าใจคำว่าบ้านร้างคืออะไรเพราะเขามีเจ้าของอยู่ ใช่ไหมคะก็จะเห็นผู้ชายแก่เนี่ยเดินไปเดินมา แล้วก็จะคุยกับเขา จนวันหนึ่งคืบ้านทรงไทยบ้านร้าง ครับ อเรามาทราบทีหลังว่าเขาเก็บศพคุณพ่อไว้ที่เนี่ยร้อยวัน

กันได้ครบสิบข้อ ก็เชื่อ เพราะมันคืออภินิหาร ใช่ สิบข้อตรงสิบข้อเลย ขออะไรได้อย่างนั้น อย่างเงี้ยค่ะ แบบวันหนึ่งมาแบบเตียงเนี้ยนอนไม่สบายจะเปลี่ยนเตียง อยู่ดีเงินมาจากไหนก็ไม่รู้เท่าราคาเตียงเป๊ะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ คืใช่สิ สิบ ข้อ ตรง สิบ ข้อเลยอืมอืมครับอมัน ก็จะมีเรื่องแบบแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีช่วงหนึ่งคือแบบ ว่าที่องค์ผู้ชายมาอือ ๆๆ
ผู้ชายคือพระกิจสนะปลายตัวเล็กเนาะไปเป็นเชลิดเดอร์ที่จะต้องโดนโยนนะคะอยู่ชั้นสองชั้นสามแบบนั้นอ่ะทีนี้พอโดนโยนอ่ะแล้วเราตัวใหญ่ไม่ได้แต่วันที่ท่านมาค่ะมันหนักมากตัวหนูหนักภายในข้ามวันแล้วชุดนักเรียนที่ใส่อยู่มันก็ครับชุดเสื้อผ้าในตู้หนูคือใส่ไม่ได้เลยคุณแม่ก็เลยบอกว่าเราจะต้องไปแล้วเราจะต้องไปซื้อเสื้อผ้า

บวกลบทุกอย่างด้วยตัวเองก่อนค่ะ

คนจีนที่เป็นล่ามของหนูคือคนที่
ตัดสินให้กับรัฐบาลว่า
ควรจะจ่ายเงินให้กับคนที่ปกติ

เพราะฉะนั้นเขาเอา test มาให้หนูทำเรียบร้อยแล้ว

หนูรู้ตัวหนูมีสติทุกอย่าง

คือเหมือนมีคนมาบอกคอยทำนู่นนี่นั่น

เขาก็เลยทำงานกับหนูได้

เขาเขาเจอมาเยอะจนเขายอมรับว่า
หนูไม่ได้บ้าแล้วหนูของจริง
ณวันนี้มีเทพที่มาสิงสถิตอยู่ในร่างของหมอปลาย

จริงค่อนข้างสลับกันหลายองค์ค่ะ

ท่านยมนี่คือเป็นองค์ที่ มาใหม่สุด

แต่คือไม่ไม่ไม่เคยบอกคนอื่นเพราะกลัวคนว่าบ้า

ส่วนใหญ่ท่านก็มาบอกให้ทำอันนั้นทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทำ อืม
ให้ดูดวงนะจะต้องทำแบบนี้นะจะต้องทำอย่างนั้นนะอะไรแบบเนี้ยค่ะครับ
เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ท่านขอ
วันนี้ก็ยอมรับโดยดุษฎีแล้ว
ก็ต้องยอมรับ เพราะอย่างอย่างจุดเลขอย่างเงี้ยค่ะ

อืมหนู ไม่ยอม เลย อืม ได้ข่าวว่าคุณจุด สี่ครั้งแล้วออกสื่อออกไทยรัฐเนี่ยแหละครับ

ไม่ยอมไม่ยอมจนจนหนูเพิ่งมา
มายอมเพราะว่า ท่านทำให้หนูเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วอะ
พอลองทำปุ๊บเอ้ยนอนหลับ
เรานอนหลับนอนหลับโดยที่ไม่ต้องใช้ยา

เหมือนความรู้สึกภายในใจมันปลอดโปร่ง
แต่จริงๆถามว่ามันปลอดโปร่งแบบนั้นไหม

หนูบอกว่า หนูจะต้องสวดยอดพระกันสามสิบเก้าจบ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ทุกครั้ง
นี่คือภารกิจของเทพต่างๆที่ยกเว้นท่านท่านยมที่มาเวอร์ชันล่าสุดนะครับ

จนกระทั่งท่านยมเข้ามาในชีวิตของเรา
จริงๆเนี่ยท่านยมคือมาตอนมาก่อนภารกิจ

คือท่านยมมาช่วงที่หนูดื้อสุดๆ

สั่งห้ามทานอันนี้หนูก็จะทาน

ตอนนั้นท่านสั่งว่าอย่าไปกินปลาดิบ

อาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อย่าไปแคร์เสียงอะไรก็ไม่รู้ กินเลย คือเหมือนแบบ เสียงมายังไง
เหมือนมีเสียงพอเวลาเราจะกินอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงผู้ชายจะบอกว่าอย่ากิน
กิน กิน หนูจะเป็นคนอย่างนั้น กินเลยต่อต้านอืมไม่เชื่อต่อต้าน
พอหลังจากนั้นคือรู้สึกแบบ
มันผิดปกติ ซึ่งจริงๆวาซาบิมันก็ไม่น่าปลาดิบ
มันก็ไม่น่า มีเอฟเฟกต์ขนาดนั้น ใช่
ก็มีอาการผิดปกติชนิดที่ว่า
เห็นตัวเองหลุดออกจากร่างเพราะมันปวดท้องมาก
แล้วก็อาเจียนสุดๆแต่คือตอนนั้นอะก็คือช่วงที่แบบว่า
กำลังวัยรุ่นก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดอะก็นอนคนเดียวไง
คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่อีกชั้นหนึ่งหนูก็นอนอยู่บนห้องอีกชั้นหนึ่ง
อาเจียนอยู่คนเดียวแบบทั้งลงทั้งลากทรมานมาก
แล้วก็หลังจากนั้นคือเห็นตัวเองเนี่ยหลุดออกมาจากตัวแล้ว
แล้วก็เห็นอีกคนนึงเข้ามาอยู่ในตัวหนู
พร้อมกับตอนนั้นน่ะท่านยมก็เข้ามาบอกไป ไป
แล้วก็จับมือหนูแล้วก็ลากลงไปข้างล่าง
ก็วิ่งตามวิ่งตามท่านแล้วก็วิ่งขึ้นจากข้างข้างล่าง

ใช่ก็คือเห็นนรกเห็นถนนเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ท่านก็พาลงฮวบไป เสร็จแล้วก็พาขึ้นไปข้างบนฮวบเดียว

หลังจากนั้นคือชีวิตเปลี่ยนไปเลย

แล้วก็ท่านยมก็บอกว่าถ้าดื้ออีกก็จะเอาไปจะเอาไหมล่ะ
คุณแม่กับป๊าก็เลยแบบว่าต้องยอมแล้วแหละ

หลังจากนั้นก็คือจุดเริ่มต้นทุกอย่างที่แบบ
มันทั้งเห็นผีทั้งเห็นเทพทั้งทั้งดูดวงทั้งเริ่มตั้งศาลเริ่มอะไรอย่างเงี้ย

ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าผมดังเป็นพลุแตก
จากการทายเรื่องโรคอุบัติใหม่เมื่อหลายปีก่อน
เธอบอกว่าตอนนั้นเห็นภาพผู้คนล้มตาย
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมากมายขนาดนี้
ขอไม่เรียกโควิด สิบเก้า แล้วกันค่ะ
น่าจะเป็นโรคอื่นใช้ชื่ออื่น

โอมิครอนที่บอกว่ามาใหม่เนี่ยค่ะอาจจะมีอะไรอย่างอื่นมาอีกก็ได้
อาจจะมีโอ้แม่เจ้ามาก็ได้
ใช่ แต่คิด ว่ามาแน่ค่ะ แต่ มาแน่
เพราะว่ายังมีอีก สองถึงสาม สายพันธุ์น่าจะรอเราอยู่ในปีหน้า

ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสองสายพันธุ์ที่จะเข้ามาไหมคะ?
ถามว่าได้รับผลกระทบไหมมองเป็นสองแง่แล้วกันค่ะ
แง่หนึ่งคือเอ่อ คนภายใน ยินยอมเอง อืม

ยินยอมที่จะรับมันมาเอง
ถึงแม้รู้แต่ก็พร้อมจะให้เธอมา

โชคดีที่เรายังได้ฉีดวัคซีน
แต่ประเทศที่คนไม่ยอมฉีดวัคซีน

ต่อไปปายคิดว่าเขาจะเปิดเสรี
อันนั้นแหละวันที่น่ากลัวที่สุด โอ้โห
ขอร้องให้ฉีกขอร้องให้ยึดมั่นในกฎหมายเท่านั้นพอ

สองสายพันธุ์เอาชัดๆเลยครับจะเข้ามา

หนูคิดว่าน่าจะเจอประมาณมีนาเมษา

ถ้านำเข้าวัคซีนที่ดี
หนูว่าสู้ไหว ค่ะ แต่ถ้าไขว้ผิด ถ้าไขว้ผิด ปัญหาก็เกิดอีก ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ ที่มีสูตรไขว้อันมหาศาลมากนู่นนี่ไขว้กัน

เราจะได้รับผลกระทบจากการไขว้ผิดเหรอ?

เกิดค่ะ คิดว่าน่าจะกุมภาเนี่ยแหละค่ะ น่าจะหนัก
แค่คนแบบแบบว่าหาเช้ากินข้ามเหมือนใบอย่างเงี้ย

มันมีหนทางทำมาหากินยังออกไปทำมาหากินได้

แนะนำอะไรไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ในฐานะที่ ท่านยมกระซิบกระซิบ อืม

ทุกคนรู้ว่าหมอดูคู่กับหมอเดา
เพราะฉะนั้นอย่าถือสาอะไรกับคำพูดของหนู

ในฐานะที่หนูได้ยินอะไรมาหนูขอพูดแค่นี้ละกัน
ประมาณว่า คุมให้ดีอย่าเพิ่ง ไปเอาสิ่งที่เราไม่รู้จัก
เข้ามาข้างในให้มันมาแพร่เชื้อให้เยอะไปมากกว่านี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่ากลัวเพื่อนบ้านรังเกียจค่ะ
สิ่งที่หนูกลัวที่สุดถึงเวลาแล้วเขาจะบอกเลยว่า
บ้านเนี้ย อะไรก็ไม่รู้เละเทะฉันไม่ให้เข้า
หรือไม่ก็จะต้องไปกักนานกว่าเดิม ครับ
อันนี้จะทำให้คนที่ทำธุรกิจที่ scope ใหญ่กว่ามีปัญหาค่อนข้างเยอะ
อันนี้อยากให้ระวังแล้วก็ป้องกันหน่อย
ยอมเสียซะตอนนี้ดีกว่าเสียยาว
พูดให้ชัดๆคือท่านโยมแนะนำให้ปิดประเทศอีกครั้งเหรอคะ

ถูกต้องค่ะ คือเรารักษาประชาชนของเราก่อนไหม
ชีวิตของมนุษย์สำคัญนะคะ ใช่
ถ้าประชาชนอ่อนแอจะหาเงินยังไง
จะหาเงินภาษีไปจ่ายพวกเขายังไง
อันเนี้ยสำคัญ เพราะฉะนั้นรักคนกันเองก่อน ใช่ อืม

กระซิบคุณมาเนี่ยค่ะให้ปิดประเทศตั้งแต่วันไหนคะ

มันช่วงปีใหม่อะค่ะแต่รู้เลยว่ายังไงก็ไม่ ทำ โอ้โฮ

หนูคิดว่าเป็นการตัดสินใจของผู้นำมากกว่า

หลายหมอดูบอกว่า เราจะโชคดีค้นพบ สมุนไพรที่มารักษาไอ้ไข้หวัดที่กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ

เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่ไปแนะนำและ ท่านยมแนะนำคือ ดูระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ดี ครับ

ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ยังเป็นรัฐบาลหน้าเดิมๆอยู่ไหมคะ?
มาแน่ อยู่ยาว

นะคะ แต่เราจะเห็นความรุนแรงเลยคือช่วงประมาณกุมภามีนา

ม็อบ ด้วย
ช่วงตุลาเห็นภาพการรัฐประหารไหมคะ?
ปีหน้าดูเกณฑ์ว่าเกือบจะมีอะค่ะช่วงปลายปีนั่นแหละ
แต่คือยังไงเห็นแล้วก็กลุ่มกลุ่มเดิมอะ
กลุ่มเดิมพวกเดิมอาจจะเปลี่ยนหน้าแค่นั้นเอง
รัฐประหารตัวเอง จะเกิดขึ้น

ถามว่าสำเร็จไหมวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีภาพที่ไม่ใช่เขาไหม เอ่อ
มันมีคนอื่นรายล้อมเขาอยู่พอสมควรค่ะ
เขาอาจจะไม่ใช่คนตัดสินใจหรืออะไรหนูไม่แน่ใจ

แต่ว่ายังไงก็ยังเห็นหน้าเขาขึ้นอยู่ค่ะ

เขาบอกเขาจะอยู่อีกสักประมาณ เจ็ด แปด เก้า ปีหลังจากนี้

มากสุดไม่เกินสิบปีตั้งแต่วันแรกที่ขึ้น
ดวงคุณทักษิณชินวัตรจะได้กลับประเทศไทยไหมคะ?

ธนาธร อืม แล้ว ก็ถ้ามี เหตุหนูก็จะบอกว่าอย่ากลับค่ะ

ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมีดวงที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม

สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เศรษฐกิจประเทศไทยและเศรษฐกิจโลก
เศรษฐกิจ โลกแย่ลงค่ะ ท่านยมบอกว่า ยังไง
เศรษฐกิจไทยดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว
เพราะมันตกสุดแล้ว อืม มันมันมัน
มันไม่สามารถที่จะตกไปมากกว่าที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ

ธุรกิจไหนจะเป็นธุรกิจดาวรุ่งคะในปีหน้า

เกี่ยวกับเกษตรกร

ใช่ค่ะ จะดีขึ้นเยอะ ค่ะ อื
มีเศรษฐกิจไหนที่ต้องระวังไหมคะในปีหน้า

ภาษี อาน ภาษีมา ใช่ไหม

ใช่ค่ะ มัน จะมีนู่นนี่นั่นขึ้นมา อ่า
เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีสำหรับคนทำธุรกิจ

แนะนำเลยว่าตอนนี้ถ้าใครคิดว่าจะทำธุรกิจอะไร

ครับ อ่า ใช่ ปลอดภัยที่สุด

เอ่อปายบอกว่าจะมีสงคราม
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าคนคิดจะเก็บเงินระยะยาว

เอ่อเชื้อโรคก็คือสงครามโลกในแง่มุมหนึ่ง
แต่เดี๋ยวต่อไปมันจะมีอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องของอะไรที่มันลอยอยู่ในอากาศจับต้องยาก

ใช่จะเป็นสิ่งหนึ่ง ที่ปายจะไม่บอกให้คนใกล้ตัวของปายจับ

ตัวคริปโตเนี่ยนะ ตัวบิต คอยน์เนี่ยนะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีอะไรที่ให้แช่มชื่นหัวใจสำหรับคนไทยไหมครับปลาย ถูกต้องใช่

ท่านโยมเตือนแต่เรื่อง ร้ายๆนะ มีไหมมีบ้างไหมคะ ท่านโยมจะชอบ มาแนว นี้ทั้งนั้น เลย
ท่านก็บอกว่าให้มองวิกฤตให้เป็นโอกาสอะค่ะ
จริงๆช่วงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
เพราะฉะนั้นใครที่คิดเร็ว ศึกษาเร็ว ตั้งตัวได้เร็ว รวยรวยรุ่งเลย เจ๊งเจ๊งโลดเลย อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือช่วงของการศึกษาหาความรู้ แล้วก็รีบลงมือทำลองผิดลองถูกไปก่อน อืม
แต่อย่าเพิ่งลงทุนเยอะ ใช่แต่มีข่าวดีของแต่ละคนที่ใช้สมองและคิดวิเคราะห์อยู่แล้ว ค่ะ
วงการบันเทิงบ้างวงการบันเทิงจะมีข่าวร้ายไหม
เพราะปีที่ผ่านมามีข่าวร้ายหลายคนที่เราเชียร์ก็เลิกรากัน
แล้วก็มี ข่าวดีมากมายมหาศาลคนแต่งงาน กัน ค่ะ อืม
คนที่เรา เชียร์แต่งงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงการบันเทิงจะเป็นยังไงบ้างคะ? ใช่
จริงๆก็มีผสมกันนะคะคิดว่าแต่งก็เยอะ ครับ

ท่านยมบอกว่าแต่เรื่องของการเสียชีวิต
มีทั้งจะเห็นในเรื่องของอุบัติเหตุ และเรื่องของโรคภัย

ถามว่าดังไหมก็มีชื่อเสียงคนรู้จัก
ณเดชน์ญาญ่าจะแต่งงานกันไหม
อันนี้ไม่ทราบหนูต้องดูดวงเขา อ่า

ท่านยมไม่ให้ดูถ้าไม่มีวันเดือนปีเกิด
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นเหมือน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

แต่ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบเศร้าสร้อยเหมือนปีปี

ก็ยังจะแบบมีคึกคืนอะไรให้เห็นอยู่เยอะพอสมควร

ถ้าจะต้องหาบทสรุปในการสัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบในครั้งนี้
ก็อย่างที่เธอว่า หมอดูคู่หมอเดา